ใช่แล้วค่ะก็ มาร่วมยินดีแล้วก็เป็นพิธีกรให้ด้วย ค่ะ
เห็นความสำเร็จแล้วอยากทำตามไหมคะเขาบักบั่นมากเลยเนาะ
จริงคือเขาเป็นคนทุ่มเทอะเวลาเขาทำอะไรเขาทำเต็มที่
เราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยดีใจแทนเพื่อนจริงที่แบบประสบความสำเร็จแบบนี้ค่ะ

อยากให้แซวดีกว่าเพื่อนสนิทคุณเต๋อฉันทวิทย์
ทำไมจัดใหญ่วันเกิดน้องใหม่ขนาดนั้นคะคิดว่า แซ วหน่อย ก็น่ารักอะคือคือจริงๆเรา อ๋อ
เพราะเหมือนแบบเราก็แอบรอรอรูปคู่เขา อารมณ์ เหมือนแฟนคลับ เนาะ อารมณ์แบบว่าเอออารมณ์เหมือนแบบคือเรามีความรู้สึกว่าแบบเขา happy อะ อะ เราเป็นเราเป็น ติ่งเหรอ
เราก็แฮปปี้อะไรอย่างนี้ค่ะก็เห็นรูปแล้วก็อุ๊ยน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ก็แค่ไปแซวในกลุ่มเยอะมาก

นางตอบมาแค่ว่าจอยแล้วก็จุดๆแค่นี้ค่ะ

คู่นี้เราเห็นพัฒนาการเป็นไงบ้างคะจากแบบเกรียนๆอะไรของนางอะ

หรือเขาเขาก็หวานตลอด
ไม่จริงๆจะจะจะว่าเต๋อเขาเป็นคนเหมือนแบบ
มีความเป็นเพื่อนมีความเป็นพี่อยู่แล้ว
แล้วก็เห็นเขาตั้งแต่ตอนเล่นละครด้วยกัน
แล้วก็มาเออเขาก็มาสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่ารัก ค่ะก็ก็น่ารักดี ค่ะถ้า

มีความรู้สึกว่าเขาแบบแฮปปี้

อะไรนะน้องลิงกับพี่อะไรของเขา ไม่รู้ด้วย ลุงค่ะ ไม่แต่อันนี้อันนี้มัน mass ใครๆก็รู้

ก็กำลังจะฟิตติ้งเร็วนี้

สองวิ รู้สึกพรุ่งนี้เขาจะมีงานเหรอพี่เต๋อกับน้องใหม่ งานคู่เหรอ ไม่ไม่ไม่

ผมนี่จะเป็นติ่งหรือเปล่า ปลายก็จะส่งเยอะเลยนะ